ไปสาบานกับผมที่ศาลหลักเมืองสิบโมง

สาบานเนี่ย ไปสาบานไว้ที่ศาลตอนขึ้นศาลดีกว่าครับ
ร้อยตำรวจโทจรูญวิมูล ขอสาบานต่อศาล เจ้าพ่อหลักเมือง
ว่าข้าพเจ้าได้ซื้อลอตเตอรี่ เลข ห้าสามสามเจ็ดสองหก มาจริง
ไม่ได้เก็บได้หรือมีคนหยิบส่งให้
ข้าพเจ้าพูดไม่จริงขอให้ข้าพเจ้าแพ้คดีความ
เจอกับความวิบัติภายในเจ็ดวันเก้าวัน พร้อมทั้งครอบครัวของข้าพเจ้าด้วย
ส่วนที่ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นการเท็จ
ก็ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ไม่ตายดี
ครอบครัวและญาติพี่น้องที่ผายวายป่วงลูกหลาน
ถูกสาปแช่งจนที่ผายแต่ หาชนะอะไรตลอดชีวิตไม่มีความสุข
ทุกข์ทรมาน ตกนรกหมกไหมไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดครอบครัว
และของขอให้ถูกสังคมประนาม รังเกียจคนในสังคม
รวมไปถึงอาชีพการงานครอบครัว ล่มจมไม่เจ
ริญ

แต่ทำไมแม่ค้าน่ะสามคนเนี่ย ถึงให้การว่าขายครูปรีชา

คุณจรูนมี สามสิบ ล้านอยู่ในบัญชีครูปรีชามีแต่หัวล้าน
ทำไมเราต้องชิงให้เหนื่อยไปเข้าข้างคุณจรูญไม่ดีเหรอ
แต่นี่ความจริงคือครูปรีชาเป็นคนซื้อจากพวกเรา
ครับใช่เลยใครพูดโกหกก็ให้มัน เป็นอย่างที่คำสาบานไปกันแล้วกัน
เพราะผมซื้อมาจริงๆผมเป็นคนบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ใจ
รู้อยู่แล้วว่าใครทำอะไร ในใจผมเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าใครทำอะไร

สามสามเจ็ดไง อืม อืม เหรอ สามสามเจ็ดเจ็ดสองหกเหรอ ตายเลย
นมาดูนี่กลัวช็อกตายเนี่ย ก็นึกว่าถูกมาที่หนึ่งช็อกตายอยู่คนเดียวนะ ทำไมอะ

แล้วตำรวจเขาทำสำนวนเสร็จหมดแล้วนะครับ
เรื่องไอ้เรื่องโทรส่งโทรศัพท์เนี่ยตำรวจก็ก็เคยดูดไปหมดแล้ว
ตอนนั้นคือภาคเจ็ดแล้วก็กองปราบ ก็สรุปสำนวนกันมาแล้ว
เรื่องคลิปเนี้ยมันก็มีบ้างนะในการพูดคุยกับแม่ค้าเช่น
โทรสั่งเลข ทบทวนเลขอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีจ้ะที่รัก ไม่ต้องที่
รักเลยเนี่ยเขาเห็นต้นขั้วแล้วอาจารย์เป็นคนได้ไปรางวัลที่หนึ่งเนี่ย ที่ไหน เจ็ดสองหกอะ ก็อาจารย์ก็มีแต่เจ็ดสองหกแต่ข้างหน้ามันไม่ถูก ข้างหน้าไม่ถูกจริงๆอะ จริง เออ แต่เห็นอาจารย์เดินอยู่สนามบินน้ำนะวันนี้ไปกันมา เออ
ไม่ได้ไป แหมอยากถูกจะแย่
คือรักฐานที่เปิดมาเท่าที่ดูแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยครับ
มีแค่คลิปเสียงแล้วก็คุณครูก็ได้นำเรียนไปแล้วว่า
คลิปเสียงเนี่ยมันต้องผ่านการตรวจสอบจากกองพิสูจน์หลักฐานให้เรียบร้อย

ยืนยันได้เลยครับว่าคนเป็นครูไม่มีการโกหกครับ
แล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ
พอเรื่องมันมาถึงกองปราบกับสอบสวนกลางเนี่ยนะ
ผมเชื่อใจท่านไงเชื่อใจผู้บัญชาการสอบสวนกลางกับผู้การกองปราบ
ท่านจะหาความจริงให้มาปรากฏขึ้นมาได้
เพราะผมพูดมาตลอดว่าตั้งแต่แรกแรกเลย

ดังนั้นเนี่ยถ้ามีหมายจับมาหรือยังไงมา
ก็เป็นหน้าที่ของต้องปรึกษาทางด้านทนายทีหนึ่ง
ดีใจนะครับถ้าย้อนเวลากลับมาได้ก็ดีใจ
ภาคภูมิใจที่เรามีส่วนหนึ่ง

ประเทศแล้วก็ การซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
หลายท่านเนี่ยจะลงข่าวว่าครูชอบเล่นการ
การซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเป็นการช่วยรัฐ
แล้วก็สิ่งที่ถูกรางวัลน่ะ
ส่วนใหญ่ผมจะเอามาให้ทุนนักเรียนนะครับ แล้วก็ให้ทุนคนยากคนจน
ไม่ได้เอามาส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้มาใช้ในครอบครัวครับ จะให้ทุนนักเรียนมากกว่า
บอกเจ๊เกียวปล่อยเงินกู้ วันนี้ออกมาอีกแล้วครูปรีชาปล่อยปล่อยเงินกู้
ครูอะไม่มีรายได้จะต้องปล่อยเงินกู้แล้วครับ มีรายได้เดือนเดือนหนึ่งใช้ในครอบครัวก็พอ
เหมือนเดิมเอาเอาพูดน้อยๆก่อนดีกว่าตอนนี้เนาะให้เลยวันที่ยี่สิบแปดไปแล้วแล้วก็ ไม่มีไม่มีครับไม่มีครับ มีความกังวลเรื่องอะไรไหมฮะ ก็น่าเชื่อว่า

ผู้ชมครับการแถลงข่าวสรุปสำนวนคดีในคดีอาญานะฮะที่ครูปรีชากับหมวดจรูนฟ้องกันไว้
เมื่อตอน สิบสามนาฬิกาสามสิบ สิบนาทีใช้เวลาประมาณสักสี่สิบนาทีนะครับ
เราตัดบางช่วงบางตอนที่เป็นช่วงใจความสำคัญ

สวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกคนและทุกแขนงนะครับ
วันนี้ จะขอสรุปความเป็นมาของคดี
อาญาเชื่อมโยงกับสลากกินแบ่ง สามสิบ ล้าน
ที่เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนนะครับ
ซึ่งเป็นคดีความระหว่างครูปรีชากับ
และสังคมเกิดความสงสัยว่าใครเป็นเจ้าของ

คดีอาญานะครับ ครูปรีชา ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษกับร้อยตำรวจโทจรูญ ว่ายักยอกทรัพย์และรับของโจร
แล้วหลังจากนั้นก็ไปฟ้องศาลแพ่งที่เมืองกาญ
ต่อมา ร้อยตำรวจโทจรูญ ก็ได้ไปแจ้งความ ในข้อหาแจ้งความอันเป็นเท็จต่อ ครูปรีชา
ซึ่งผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ผู้สื่อข่าวทุกแขนงสนใจกันแน่ว่าอะไรเป็นอะไรและจะจบอย่างไร นะครับ

ทางสภ.เมืองกาญก็ทำหน้าที่สอบสวนไป โดย ให้ทางกองบัญชาการ ตำรวจภูธรภาคเจ็ดไปช่วยกันดู
ผมเชื่อว่าสื่อมวลชนทุกท่านที่ติดตามเรื่องนี้คงจะรู้คงจะเห็น
หลังจากนั้น ร้อยตำรวจโทจรูญ ไม่ได้รับความเป็นธรรม
คดีที่สภ.เมืองกาญ
ยักยอกทรัพย์รับของโจร สอบพยาน ไปประมาณ สี่สิบห้า ปาก นะครับ
ร้อยตำรวจโทจรูญ สอบพยานไปห้าปาก
เขาเชื่อว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
จึงได้มาพบท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางพลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์

หลังจากนั้นท่านได้ทำหนังสือหารือกับผมว่า
สำนวนนี้เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชน

รูปคดีมีความสลับซับซ้อน

ที่เอามาคือโอนมาคือคดีอาญา นะครับ ได้ยินไหม
ที่ทั้งคู่คู่กรณีทั้งคู่
จะถือว่าเป็นมวยถูกคู่ก็ได้ นะครับ

ผมก็ นึกในใจว่าจะเปรียบยังไงให้เห็นภาพชัด
เอาเป็นว่ากีฬาก็แล้วกัน นะครับ
กีฬามีแพ้ มีชนะ มีเสมอ
แต่เรื่องนี้ มีแพ้ มีชนะ ไม่มีเสมอ

ไม่มีเสมอแน่นอน นะครับคดีที่อยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนที่ตำรวจ
ที่ต้องคงความเป็นธรรมความถูกต้องเอาไว้
หลังจากนั้นที่ท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
ได้ขอโอนสำนวนจากเมืองกาญมาอยู่ในความรับผิดชอบของกองปราบ
เป็นหัวหน้าคณะทำงานประกอบด้วยทีมงาน จำนวนหนึ่ง
คณะทำงานได้เร่ง ทำงานไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ลงพื้นที่แสวงหาพยานหลักฐานฝ่ายสืบสวน
พยานหลักฐาน โดยใช้เวลาไม่เกินสามอาทิตย์เศษๆอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วว่าสำนวนใกล้จะเสร็จแล้วอีกประมาณ สิ้นเดือนขณะนั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามผม หมายจะออกไหม จับจับตัวได้ไหม
ผมบอกท่านแล้วว่า ความเป็นธรรม ความถูกต้องจะต้องเกิดในสังคม
ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจะต้องได้รับการเยียวยา
อันนั้นคือคดีอาญาแผ่นดินไม่เกี่ยวข้องกับ
ในส่วนที่ ตำรวจมีอำนาจและหน้าที่ในการทำคดีอาญา
นะครับ ก็อยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์
นะครับว่าคดีนี้ คดีสลากกินแบ่ง รัฐบาล
ในประเทศไทยลักษณะแบบนี้

ผมเชื่อว่าคดีนี้ น่าจะเป็นคดี สุดท้าย
สำหรับผู้ที่คิดจะทุจริต โกง หรืออะไรก็แล้วแต่

ขอให้เอาคดีนี้เป็นตัวอย่าง
ความถูกต้อง ความเป็นธรรม

ซึ่งตำรวจเนี่ยจะเป็นหลักประกันให้พี่น้องประชาชน

คนทุกคนแหละครับอย่าไปโกงเขาอะไรที่ไม่ใช่ของตัวเองอย่ามาถือเป็นทรัพย์สินของตัวเอง